หายเงียบไปนานกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า
แล้วมันมีชิ้นส่วนร่วงลงมาที่ด้านล่างจนมีคนได้รับความเสียหาย
ผู้หญิงคนนี้ถึงขั้นติดแฮชแท็กที่นี่ประเทศไทย
และแฮชแท็กไทยรัฐทีวีสามสิบสองมาเลยว่าดูเอาเถิดค่ะ
ผู้รับเหมาที่นี่ไม่มีการกั้นพื้นที่ด้านล่างหรอกว่าคุณจะเคลื่อนย้ายแผ่นปูนด้านบน
ทำแค่บอกว่าเออจะย้ายแผ่นปูนแล้วนะ
เลื่อนรถออกไปด้วยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
วัทธิ์หนึ่งเดี๋ยวการ
รถนะรถนะ อ๋อ จริงๆเลย

ตะโกนมาแล้วไม่บอกแล้วทำไมไม่ลงมาคะแล้วใครจะรับผิดชอบอะ

ตะโกนบอกเนี่ยนะ

คำว่าตะโกนบอกบ้าเหรอ

ไม่มี safety อะไรเลย
พระรามสองเจ้าเก่านะคะเพราะว่าเส้นนั้นก็ยังก่อสร้างกันอยู่ไม่เสร็จคือเห็นไหมคะเนี่ย

เศษปูนมันร่วงลงมาแล้วมันโดนกับรถของเธอจังจนเธอบอกเดือดจริงค่ะ

ดคนย้ายไม่ทันเศษปูนมันก็ร่วงใส่รถไงคะ

แล้วก็เลยติดแฮชแท็กที่นี่ประเทศไทย
กับแฮชแท็กไทยรัฐทีวีสามสิบสองค่ะ
เราไปคุยกับผู้หญิงเจ้าของคลิปนะ
เธอชื่อคุณกันนิกาค่ะ
เธอบอกว่า วันนั้นเนี่ยช่วงบ่ายเมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวใกล้ที่เกิดเหตุ
อยู่มีเศษปูนจากผนังสะพานที่คนงานกำลังติดตั้งร่วงลงมา
แล้วเธอเลยเดินไปดูเคราะห์ดีที่ตอนนั้นเธอสั่งเกาเหลาต่ออีกชามนึงเลยนั่งรออยู่ในร้าน
ไม่งั้นเนี่ยเผลอไอ้เศษปูนนั่นคงไม่ได้ลงที่รถหรอกอาจจะลงหัวเธอก็ได้
แต่คนงานที่อยู่ด้านบนตะโกนใส่เธอว่าไงรู้ไหมคะ

ก็บอกแล้วไงว่าให้เลื่อนรถออกก็ไม่ได้ยินเองอะ
ไม่มีคำขอโทษสักคำเธอว่าแบบนี้ค่ะ

พี่หนูแบบโชคดีมากเลยที่หนูอะอยู่อยู่หนู
สั่งตรงนี้เลยใช่ค่ะคือถ้าหนูสมมุติอารมณ์ที่ว่าหนูจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย
หนูเดินมาพอดีแน่นอน

ใช่ค่ะคืออันนั้นคือเป็นอารมณ์หนูก็ไม่รู้หรอก
ทั้งที่ก็ก็อิ่มแล้วนั่นแหละแต่ก็คือก็สั่ง
คือแบบพี่เขาบอกพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือสวนกับทำไมไม่บอกก่อนเราก็คือแบบประมาณนี้
ก็ตะโกนบอกแล้วไงไม่ได้ยินเอง
คือมันเป็นคำที่เราแบบถ้าขอโทษเราสักนิด
แบบเออช่วยขยับรถให้เราหน่อย
วันนี้เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงและผู้รับเหมาที่ดูแลโครงการ
คุยกับคุณกันนิกาแล้วนะคะบอกขอยอมรับผิดทุกอย่างและขอโทษ
ซึ่งนายอัครเดชสิริพันธ์ในช่างโยธาชำนาญงานกรมทางหลวงบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ติดตั้งราวสะพานสำเร็จรูป

รับจริงว่าเป็นความผิดพลาดจากการประสานงาน
ระหว่างเจ้าหน้าที่ด้านบนสะพานกับเจ้าหน้าที่ด้านล่าง
ก็เลยไม่มีคนมาแจ้งมาบอก
เรื่องต้นสั่งให้คนงานหยุดปฏิบัติงานชั่วคราว

และจะย้ายช่วงเวลาไปทำงานช่วงกลางคืน

ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก
จริงจะว่าไปเหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ

เพื่อความปลอดภัยที่ทุกฝ่ายนะคะ